สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
สามคนนะคุณชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ

เจอกันแบบนี้ที่เก่าเวลาเดิมนะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ครับแน่นอนครับคุณผู้ชมก็ส่งข้อความไลน์มาทักทายเราได้เหมือนเดิมนะฮะ
บอกแบบนี้ละกันเผื่อใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราผ่านทางช่องทางไลน์
รีบ add รีบสแกนกันไว้ก่อนนะครับเข้าไปที่ช่องเพิ่มเพื่อนกับแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ
แล้วพิมพ์ไปตัวแอดไซน์ไทยรัฐที่เป็นภาษาอังกฤษ ที เอช เอ ไอ อาร์ เอ ที เอช
บอกเอาไว้แบบนี้คุณอาจจะยังไม่ต้องรีบส่งข้อความวันนี้แต่วันอื่นเดี๋ยวมีกิจกรรมมา
จะได้มาร่วมสนุกกับเราครับ
คู่กัดแจกทั้งทีแจกใหญ่แจกจริงแจกแล้วจริงนะคะ รางวัลเลยนะคะ
อะไรก็ว่ากันไปแต่เรื่องของเรื่องเราก็ต้องมีเรื่องราวข่าวสารมาฝากเตือนกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยรุ่นตีกันเนี่ยเห็นเป็นประจำเห็นจนบ่อยแต่ไม่อยากให้ปล่อยจนชิน
เพราะว่าเรามาเล่าข่าวกันแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นเป็นประจำ
อย่างเหตุนี้เหมือนกับว่าไปท้าทายกันในโลกโซเชียลแล้วก็มาประลองกำลังตีกันแถวห้างฉะเชิงเซาอะครับ
จับไว้

โอ้โหตีกันแบบนี้เลยอะกลางห้างดัง ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ห้ามก็ห้ามแล้วนะห้ามไม่อยู่หรอกครับ ครับ ค่ะ
แล้วมากันเยอะด้วยตีกันแบบนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะสองสถาบันไล่ตีกัน
แล้วก็ทำร้ายกันภายในศูนย์อาหารห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางเมืองฉะเชิงเซา

คว่างปลาเข้าของหยิบอะไรได้ก็ตีกันด้วยไอ้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วหลายคนก็ตะโกนห้ามบอกอย่าทำอย่าตีกัน
แม่ค้าแถวนั้นตะโกนด้วยนะบอกตำรวจมาตำรวจมาไม่เชื่อ

เป็นเหตุการณ์ที่ตีกันก่อนที่จะเข้ามาเกิดเหตุในห้าง

เหมือนเป็นกลุ่มนักเรียนช่างไล่ตีกันตั้งแต่ด้านนอกแล้ว
ก่อนที่จะมาไล่ตีกันต่อภายใน ห้างนะครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
ไปที่ห้างนั้นด้วยแล้วก็ไปเจอกับหนึ่งในนักเรียนที่ยกพวกตีกัน

เล่าสาเหตุให้ฟังฟังแล้วโอ้โหตายแล้ว

พอจบจากทางมัธยมก็ไปแยกย้ายตามสถาบันต่างถูกไหม

สุดท้ายก็เหมือนกับว่าไปโพสต์ท้าทายกัน
หาเรื่องกันในออนไลน์ก็คือในเฟซบุ๊ก

โอ้โหทีนี้ล่ะเหมือนมันขึ้นมันขึ้นไง
แต่ยังไม่ถึงขั้นนัดแนะมาตีกัน
แต่ด้วยเหตุมันประจวบเหมาะวันนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดพอดี
ตัวเขาเองไอ้หนุ่มสิบเก้าคนนี้เนี่ยนะ

ไปกับเพื่อน เจ็ดถึงแปด คนกำลังนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆกับห้างสรรพสินค้า
แล้วไอ้กลุ่มคู่อริมากันพอดี

ที่มันเคยท้าทายเราในเฟซบุ๊ก

ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่ามีอยู่ฝ่ายนึงเนี่ยชักปืนปากกามายิงด้วยนะ

แต่ยังเคราะห์ดีกระสุนไม่ออกไง
โอ้โหสุดท้ายนะครับตีกันเละเทะแบบนี้
อยากจะให้ดูจังเลยเพราะว่าเรามีภาพมาด้วยนะครับ
เป็นภาพอะไรเป็นภาพที่เราไปแคปเอาไว้ในเฟซบุ๊ก

นักเรียนเขาไปท้าทายกันยังไงอยากจะให้ดูกันหน่อย
เราจะได้ร่วมกันหาทางออกนะไม่ใช่อะไร
เนี่ยท้าทายแบบนี้คุณจูด้งคุณชิสา

ฝากความคิดถึงคืนนี้ลั่น

ยังมีอีกเม็ดรูปที่แบบว่าเหมือนเป็นอาวุธ

โพสต์เอาไว้แบบนี้ ยังมีลักษณะแบบนี้ด้วย
บอกฝากมัดรวมกันมาเลย

เออจะมามัดอะไรกันอย่างนั้น
แต่เรื่องของเรื่องให้ดูกันแบบนี้เพื่ออะไรครับ
คุณผู้ชมทั้งผู้ปกครอง คุณครูของทางสถาบันต่าง
ผมว่าบางทีต้องรู้เท่าทันเด็กพวกนี้

คุณไปตามดูไปตามสังเกตในนั้นด้วย
เพราะบางทีเด็กส่วนใหญ่เวลาเขานัดตีกันเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นโทรศัพท์เป็นข้อความ

มันจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยห้ามปรามให้เหตุมันเกิดขึ้น
เพราะสุดท้ายพอมันเกิดขึ้นแล้วโอ้โหคนเดือดร้อนเป็นใคร

ผู้ปกครอง ตาสีตาสาคนที่ไม่รู้เรื่องที่ต้องมาบาดเจ็บด้วย

เนี่ยฮะเลยต้องมาฝากเตือนกันไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
ค่ะปัญหานักเรียนตีกันยังคงมีอยู่
ปัญหาเรื่องครูที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ยังคงมีให้เห็น

ก่อนหน้านี้มีเรื่องของครูฝ่ายปกครองที่ตัดผมนักเรียนและบุลลี่นักเรียนไปแล้ว

ล่าสุดนะคะมีอีกครูสอนประวัติศาสตร์ก็แสดงความหื่น
ทักไลน์จีบเด็กมสองแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ
อะไปดูนะเรื่องของวงการครูที่จังหวัดชายภูมิบอกเลยว่าเฉาไม่เลิก

วันก่อนเกิดเหตุนะคะคือเด็กอายุสิบสี่ปีเนี่ยถูกคุณครูกดดันเรื่องทรงผมผิดระเบียบแล้วก็สั่งให้ตัดผมใช่ไหม

เด็กคนนี้ยังถูกบูลลี่เพศสภาพอีกต่างหากน้องเนี่ยก็เลยเสียใจผูกคอตายที่บ้านพักหลังเลิกเรียน

บอกว่ารักบอกว่าชอบชวนไปกินเหล้าแล้วก็โดดให้น้องโดดเรียนมาหา

ที่มันไม่ใช่ปกตินะซึ่งปัจจุบันเนี่ยครูคนนี้ก็ถูกลงโทษพักราชการไปแล้วนะ

แต่ว่าระหว่างที่โดนพักงานครูคนนี้ยังโพสต์รูปปืนค่ะ
โพสต์เหมือนกับว่าเป็นการข่มขู่คุกคามสิ่งที่ครอบครัวเขากลัวแล้วก็กังวลที่สุดนี่แหละ

จากเรื่องครูเช้าจีบเด็กเนี่ยนะคะ
เขายังโพสต์คลิปเหตุการณ์ครูฝ่ายปกครองทำร้ายร่างกายเด็กค่ะ
ตัดผมเด็กไปก็ตบไปด้วย

คือต้องพูดให้แบบให้ครบทั้งสองฝั่งนะ
ถ้าเกิดว่าเด็กเขาไม่ดีก็ต้องพูดคุยกับเขาดี

ยุคนี้สมัยนี้ปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะ
ขนาดแค่ไม้เรียวตียังจะเป็นเรื่องเลย

คุณครูในโรงเรียนเกือบทั้งหมดรับทราบเรื่อง
รวมไปถึงผอและรองผอก็ทราบด้วย
แต่ว่าซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือ
สภานักเรียนเนี่ยมีการข่มขู่
ให้นักเรียนที่มีคลิปใช้ความรุนแรงเนี่ย

ถ้านักเรียนหรือใครที่มีคลิปไม่ลบนี่นะ

อะ ส่วนทางด้านผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ

บอกว่าเรื่องราวเกิดขึ้นในโรงเรียนในสังกัด
ในพื้นที่จริงแล้วก็ได้รับการรายงาน
การชี้แจงจากผู้บริหารว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน
อะตอนนี้ตั้งสั่งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบ

ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากทางเด็ก
จากผู้ปกครองจากทางคุณครูด้วยกัน
แต่ว่าเรื่องที่มันจบไม่สวยแบบนี้

ใช่ครับอยากให้หาทางออกร่วมกันให้ได้นะครับ
อะพาไปดูหนุ่มวัยกลางคนคนนี้ครับครับ ค่ะ
เมาเมาเออเมาคิดถึงเมีย
แต่กลับไปเอาผ้าเขาครับมาเผาแบบนี้ครับ
ไปดูออกไปมัน เอาคนยังไม่เห็นคนอยู่ อ่ามีระเบิดมีระเบิดป่ะ มีหรอก
เบิ้งหยังครับ

นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เขาไปเข้าไปควบคุมตัวแล้วนะ

สพน้ำพองกำลังเข้ามาที่บ้านห้วยหินลาด
ที่ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพอง

ชื่อว่านายสมภารศิลาจันทร์ครับ

เป็นลูกชายคนกลางของบ้านนะ
อยู่ในอาการเมาเหล้าครับ
โอ้โหดูท่าเดินก็น่าจะรู้แล้ว

แล้วเขาก็ปฏิเสธด้วยนะครับบอกผมไม่ได้ทำอะไร แต่แม่และพี่น้องของนายสมภารเนี่ย อืม
เขาก็ยืนยันกับตำรวจนะว่านายสมภารเนี่ยเมาครับแล้วก็อารวาสทำลายเนี่ยคุณแม่นะ
เขาก็ชี้จุดต่างของบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตู้เนี่ยโอ้โหได้รับความเสียหายนะครับ
แล้วก็ข้าวของเนี่ยก็โดนเผาด้วยเอาไปเผาอยู่ที่ริมรั้วข้างบ้านนั่นแหละครับ
แม่ก็เลยบอกอยากให้จับตัวไปที่โรงพักหน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะคลั่งหนักครับ
สุดท้ายเนี่ยนายสมภารบอกเขายอมจำนวนแล้วนะรับสารภาพเลยบอกผมทำจริง
ก่อนจะไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะเนี่ยพบซากกระเป๋าของเมียเก่าด้วยนะครับ
แล้วก็ถูกเผาไม่เหลือชิ้นดีเลยเอาอยากรู้มากเลยทำไมถึงเผาล่ะ
เหตุการณ์นี้มันยังไงนายสมภารบอกว่ายอมรับครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไปตัดอ้อยมาแล้วก็กินเหล้าจนเมาครับพอกลับถึงบ้านโอ้โหคนเมาอะ
เขาบอกทั้งรักทั้งแค้นเลยก็เลยเอาข้าวของเนี่ยมาเผาเลย
ก็เลยควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาสภ.น้ำพองครับ
ก่อนจะนำตัวไปตรวจสารเสพติดนะครับ
หากพบเนี่ยก็จะดำเนินคดีเพิ่มนะฮะ
ส่วนแม่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีกับลูกชายนะครับ

แค่อยากให้นอนโรงพักจนกว่าจะส่างเมาเฉยๆนะครับ

สงบสติอารมณ์ก่อน
กลับมาก็ต้องดูให้ดีว่าจะไปเมาอีกไหมเดี๋ยวเกาะเหตุอารวาสอีกนะคะ

เรื่องของการที่มีเงินเข้าบัญชีเรา
บางครั้งบางคราเราไม่รู้ที่มาที่ไป
แล้วถ้าเกิดว่ามีเงินเข้าบัญชีแล้วเราไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วมีสายมาบอกว่า
โทษทีโทษทีโอนผิดคุณช่วยโอนต่อไปให้อีกบัญชีหนึ่งได้ไหม
อย่าเพิ่งรีบทำแบบนั้นมันอาจจะเป็นกระบวนการการฟอกเงินก็ได้ครับ
เล่าสู่กันฟังเพราะว่าบางครั้งบางคราเราไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เผลอถ้าเกิดคุณทำตามจะเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้ด้วยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องของเรื่องนะครับถ้าเกิดมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเราแล้วเหมือนกับเป็นการโอนผิด
แล้วมีคนบอกให้คุณช่วยโอนต่อโอนต่อไปให้อีกบัญชีมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในกระบวนการของการฟอกเงินนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงถ้าเกิดมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีแล้ว ค่ะ
มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่เงินของเราหรือมันไม่ใช่เงินที่เราควรจะได้ครับอย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชม
หรือทำการแคปข้อความแคปหลักฐานต่างๆเอาไว้แคปหน้าจอนะในมือถือก็ได้นะ ว่ามีเงินจำนวนนี้เข้ามาจากตรงนี้ตรงนี้
เขาจะมีตัวเลขยืนยันของเขาอยู่แล้วเก็บหลักฐานนั้นไปแจ้งกับทางธนาคารเลยครับ
เพื่อให้ตรวจสอบและประสานงานกับธนาคารที่เขาโอนเงินนั้นเข้ามา
เพื่อดูซิว่าไอ้เงินนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่นะครับ
อย่าไปคิดนะอย่าไปคิดว่าเป็นลาบลอยบางคนเห็นว่าโอ้ยมีเงินเข้ามาดีแล้วเสร็จชั้นหวานเจี๊ยบ
มันจะไม่หวานเจี๊ยบนะครับเรื่องของเรื่องมันจะติดเรื่องของกฎหมายเรื่องของการยักยอกทรัพย์ได้
แล้วมันมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหกเดือนหรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาทเผลอจะงานเข้าเอาไม่รู้เรื่อง
ส่วนใหญ่นะคนที่จะมีโอกาสเกิดแบบนี้คือคนที่มีช่องทางรับเงินหลายทาง ถูก
แล้วบางทีไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่คิดว่าเออเป็นเงินอาจจะขายของออนไลน์อย่างนี้ไงระวังนะ

นี่ที่เราเปิดบัญชีเอาไว้

เลขบัตรประชาชนก็หมายเลขโทรศัพท์

ถ้าหากว่ามีใครได้เบอร์ของคุณไป
แล้วเอาไปเช็คเรื่องของยอดเงินในบัญชี
มันจะทำได้เหรอถ้าเอาไปผูกพร้อมเพลย์กันไว้แล้ว
ทำได้หรือไม่ได้อะไม่ได้นะครับเราไปตรวจสอบให้แล้วฮะ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะฮะได้เช็คข้อมูลกับทางธนาคารแห่งประเทศไทย
กระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะว่าทางธนาคารและบริษัทที่ดูแลระบบ กลางด้านธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
เป็นระบบปิดนะคนทั่วไปคนภายนอกไม่สามารถ
เข้าไปใช้งานได้เพราะฉะนั้นหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ
ไม่ต้องห่วงใครมาขอเบอร์ถ้าคุณอยากจะให้ก็ให้ไปเถอะ
ไม่ต้องไปห่วงว่าเบอร์นั้นเขาจะเอาไปเช็ค

เพราะฉะนั้นสบายใจได้ข่าวนี้ข่าวปลอมนะครับ
เอาไปใช้ลงทะเบียนอะไรต่างก็ใช้เบอร์โทร

เอ้า ไปดูเรื่องนี้บ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชายคนนี้ค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ ทำอะไร ไม่ได้ทำอาหาร อะหั่น
หั่นกัญชาค่ะเออมาเสพกันกลางถนนแบบนี้เลยคุณตำรวจก็มาจับสิคะ
ผมปกป้องให้ นี่คุณมีมีกัญชาเยอะ ถ่ายภาพครับ ไม่มีใบนะ ไม่มีใบรับอนุญาตนะครับ ไม่มี โอ้โห งานใหญ่

มาหั่นหั่นซอยซอยซอยอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นกัญชาเสรีที่แท้ทรู
คือจะหั่นกันตรงไหนก็ได้อย่างนี้เหรอ?
ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าศิรจรัสพงศิริ
เขาก็นำคลิปมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพเมืองเลย
พร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านมาหาผู้ชายคนนี้ค่ะ พี่ผู้ชายคนนี้นะคะนั่งตาเยิ้ม ครับ
แล้วก็อาการแบบมึนๆเมาๆนิดนึง สายตาบ่งบอก เห็นชัดเจนไม่ต้องบอก
นั่นแหละอาการแบบนั้นเลยนะนั่งอยู่ริมถนนสายเลยด่านซ้ายช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบเอ็ดตำบลเซี่ยว
ช่วงค่ำวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เองนะทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับกำนันบ้านเซี่ยว
นายประยูนปณิสรค่ะกำนันบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะผู้ชายคนนี้นะ
ขับรถกระบะมิซูบิชิสีดำมาจอดริมถนนแล้วก็เดินลงมาในสภาพเมากัญชา
จับแล้วก็เสพต่อด้วยเลยนะคะซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามเนี่ย

ยังชวนเจ้าหน้าที่มานั่งเสพด้วยกันอีก
คือแต่เขาไม่ได้มีอาการแบบว่าโกรธ
หรือว่าดุร้าย อารมณ์ประมาณ ไม่ได้ขนาดนั้น
เห็นเจ้าหน้าที่แล้วสวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่
กำลังอารมณ์ดี นั่งข้างด้วยกันไหม

ก็เลยคุมตัวมาที่ป้อมตำรวจสายตรวจ

ชื่อเสียงเรียงนามเป็น ใครมา จากไหนเออ ชื่อ อะไร
ชื่อนายสนอจันน่วมอายุสี่สิบแปดปีนะคะ ครับ
นายสนอเนี่ยมาจากสุพรรณคุยไปคุยมา อันนี้เขาทำให้ดูนะ
เขาทำให้ดูนะว่าว่าคนนั้นน่ะเขาเขาทำยังไงอันนี้คือคนที่กำนันนะไม่ใช่คนที่ไปหั่นกัญชาสับกัญชานะ

ถูกต้องนะคะแต่ว่าคุยไปคุยมาเนี่ยนายสนอถอดกางเกงออกเฉยเลย อ้าวแล้วทำอะไร
แล้วก็ยืนปัสสาวะอยู่หน้าป้อมตำรวจโชว์ใหญ่เลยค่ะ

ไม่ไปไงก็เลยต้องห้ามกันวุ่นวายนะคะ
ตำรวจก็เลยไปค้นรถกระบะพบกัญชาอยู่ถุงหนึ่งนะคะ
จากนั้นก็เลยนำตัวส่งตำรวจภูทรเมืองเลย

แล้วก็ประสานให้ญาติมารับตัวกลับนะคะ
คืออาจจะไม่ได้จับในข้อหาเสพกัญชานะ

แต่ว่าคือการมาเสพกัญชาในที่ที่เป็นที่สาธารณะ
อาจจะสร้างความเดือดร้อนแล้วอาจจะให้เกิดอันตรายได้

คุณน่าจะไปอยู่เคียงหมูนะน่าจะทำได้ดี
รวมกัน เหมือนเคย

เศร้าเหรอ ใช่เป็นเหตุการณ์ระทึกครับเพราะว่าอยู่ครับเป็นงานกีฬาสีเนาะ
ป้ายสแตนที่อยู่ข้างบนสแตนนะทับถล่มลงมาครับทำให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บระนาวเลยครับ

เขากำลังเชียร์กันอยู่ที่สแตนเนี่ยครับ ทับลงมาทั้งหมดเลยนะคะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คือสแตนตัวป้ายเนี่ยถล่มลงมาทับนักเรียนแบบนี้จนได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นประมาณสองโมง

เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ได้นำรถพยาบาล

ดูเหล็กดิใหญ่นะครับ เนี่ยเจ็บนะคือ ใช่
เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้บาดเจ็บนะทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนนะครับ
แล้วก็ประถมพยาบาลในพื้นที่เนี่ยห้าคน
ส่วนอีกเจ็ดรายเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลครับ
สอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันหน่อยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬา สี แบบนี้แหละนี่ แบบนี้
มันก็ต้องมีสแตนถูกไหม แล้วตัวป้ายเนี่ยเขาเป็นโครงเหล็กครับ ครับ
ที่ต่อเชื่อมกับสแตนเชียร์อีกทีนึง
ซึ่งป้ายเนี่ยก็มีขนาดใหญ่นะมีความกว้างเนี่ยประมาณสิบสองเมตร
สูง หกจุดแปด เมตรนะครับเนี่ยโหมันก็ใหญ่เนาะอา
ไม่รู้ว่าความปลอดภัยจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์น้องนักเรียนที่อยู่ในที่เกิดเหตุกันหน่อยครับ ลูกฟรีคิกเข้ามาครับสีแดง สีชมพูมันเป็นยังไงลูกเมื่อวาน มันเป็น ป้ายตรงนั้นมันทับลงมาครับ ไม่ได้ลงครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อัฒจันทร์ล่มนะ อ๋อไอ้ป้ายสูงสูงมันถูกลม ลมแรงไหมลูกเมื่อวาน อ๋อมันก็เลยหักทับลงมาเนี่ย ครับ แรงครับ
พอเก็ตแล้วเรื่องของเรื่องน่ะลมมันแรง
ใช่ พอลมมันแรงเนี่ยอารมณ์คล้ายๆป้ายโฆษณาคุณชิสา
เออมาเป็นแผงเลยอะ และไอ้แผงอย่างเงี้ไอ้ป้ายอย่างเงี้ย
เพื่อให้เห็นเป็นรูปภาพที่สวยงาม
แล้วพอมันไม่มีรูเหลือ
ไม่มีช่องให้ลมระบายออก

แล้วมันเป็นเป็นเหมือนการเชื่อมต่อแบบ

มันไม่ใช่กับแบบการแบบเหล็กเอามาออกอะ การแบบ ใช่

ซึ่งแต่เดิมมีแค่สแตนตัวป้ายเนี่ยเขาเพิ่งมาทำเสร็จแล้วมัน
ก็คงจะโครงสร้างมันคงไม่ดี
ก็สองอย่างที่คุณชนะบอกรับแรงลมไม่ไหว เอาผมว่านะต้องดูถึงขั้นว่าสแตนมันเก่าแล้ว

ตอนผมเรียนอยู่มัธยมก็อย่างนี้
ไม้อย่างนี้แหละมันจะแบบว่าเก่าหน่อย

มันตกลงไปข้างล่าง เอาจริงๆไม้มันผุมัน ไม้มันผุอ๋อไม้
งานสนุกจะได้สนุกกันจะได้ไม่มีเรื่องเศร้านะฮะ
เรื่องของการตรวจการแยงโควิดแถวนี้เราทำกันเป็นประจำ ทุกวัน

ไปดูกันหน่อยถ้าคุณผู้ชมทำเองแล้วดูซิว่าไอ้ขีดที่มันขึ้นมันขีดเดียวหรือสองขีด
ไอ้สองขีดจางมันมีโอกาสที่จะติดโควิดหรือเปล่าครับ
เพราะการที่ว่าแสดงภาพออกมาแบบนี้ว่าเป็นขีดจางเนี่ย
ใจมันไม่ดีนะยิ่งขีดจางใจยิ่งบางฮะ

เพราะเราไม่รู้จริงว่าเอ้าติดหรือไม่ติด
นั่นน่ะสิมันดูก้ำกึ่งยังไงล่ะ
น่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บางคนเจอสองขีดบางแล้ว ติดไม่ติด
เพราะฉะนั้นต้องไปเช็คให้มันชัดเจน
แต่ทุกอย่างแล้วฮะผมว่าทุกยี่ห้อ น่าจะเหมือนกันหมด
น่าจะเหมือนในเรื่องของการเช็คว่าเอ๊ะแต่ละขีดความหมายของขีดนั้นขีดนี้เป็นยังไง
ไอ้เนี่ยคือใช้ไม่ได้ แสดงผลผิดพลาด นั่นหมายความว่ามันก็จะมีโอกาสที่ผิดพลาดด้วยเหมือนกัน ค่ะ อ่า
แล้วถามต่อถ้าเกิดเป็นโควิดตอนนี้ยุคนี้ตอนนี้สมัยนี้ต้องทำยังไง
เดี๋ยวนี้เขามีหลายบริการคุณผู้ชมครับจะพบแพทย์ผ่านทางออนไลน์ก็ได้
เขาบอกว่ามีตั้งหลายแอปสามแอปพลิเคชันดังไปลอง search หากันดู
แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าติดโควิดถ้าอยากจะต้องไปรักษาถึงขั้นต้องรักษาที่โรงพยาบาล
ต้องทำยังไงต้องใช้สิทธิ์แบบไหนก็ต้องเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะว่าเราเนี่ย
สิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมหรือสิทธิ์ข้าราชการ
หรือว่าสามารถเลือกสถานรักษาได้ตามสิทธิ์แบบไหนอะไรยังไง
นึกอะไรไม่ออกถ้าติดโควิดผมว่าลองโทรไปสอบถาม
สปสชหนึ่งสามสามศูนย์หรือสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าและตามด้วยการกด
สองต่อไปนิดนึง ครับแต่อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกอะไรขนาดนั้น
ถ้าสมมุติเราเป็นโควิดที่ต้องมาเล่ากันเนี่ยเพราะว่าในช่วงนี้เหมือนกับว่ามี เวฟ
หรือว่าคลื่นของการติดโควิดในประเทศไทยของเรามันค่อนข้างจะสูงนะ
มันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดจากคนรอบข้างก็เลยต้องระวังกันไว้
แต่ถ้าติดโควิดอย่าเพิ่งไปตกใจลองโทรไปสอบถามหมายเลขที่ผมบอกไปนะครับ
แล้วก็ตั้งสติแล้วก็รักษาตัวเองให้แข็งแรงครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมได้เวลาที่เราจะมาเพิ่มพลังให้ตัวเองอิ่มท้องกันแล้วนะคะ นี่ครับ
เวลาเฉพาะที่เราหิวมากเนี่ยนะเราก็จะสั่งตามสั่งแล้วขอแบบพิเศษเยอะใช่ไหม
แต่ถ้าไปร้านนี้คุณสั่งธรรมดาแต่คุณจะได้แบบพิเศษ
ร้านนี้อยู่ที่ไหนชื่อว่าอะไรติดตามในช่วง สบัดรอบกรุง
อันนี้คือ น่าจะเป็นกะเพรากุ้ง แล้วสั่งแบบธรรมดายังกับพิเศษแน่ เยอะคูณจานเลยค่ะ
นี่หมูกรอบ เอออาหารตามสั่งมีมากมายหลากหลายตามแต่เราต้องการเลยนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่ย่านคลองด่านซอยแปดทับห้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พูดเลยว่าเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งที่โด่งดังในโซเชียลมีเดีย
คนเห็นแล้วก็อยากจะกินไง เลยเป็นที่มาของชื่อร้านไง
ข้าวก็เยอะแบบจุกๆกับก็ล้นล้นจานเลยมีไข่ ดาวโปะไปให้อีกนะ เมนูยอดฮิตก็แน่นอนล่ะค่ะกะเพรา เออ อืม
เพรากุ้งกะเพราหมูกรอบกะเพราปลากะเพราอะไรก็แล้วแต่สั่งได้เลย รวมๆนี่ก็ได้นะเออ
กุ้งทั้งหมูก็ได้เลยที่ใส่ลงไป ได้หมดได้หมดเลยนะราคาก็หกสิบบาท
แล้วแต่วัตถุดิบที่เราเลือกนะคะแต่หลายคนที่เคยไปทานบอกถูกและอิ่ม
และคุ้มสุดสุดเลยสำหรับราคานี้นะคะป้าเล็กเนี่ยจะเปิดร้านทุกวัน
ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายนะคะบางวันก็ถึงเย็นก็มีเหมือนกัน

ใครอยู่แถวคลองด่านซอยแปดทับห้าสมุทรปราการ
แวะเวียนไปชิมได้เลยนะขอบคุณด้วยนะคะ
นี่เผ็ดจัดเลยนะเนี่ยจริง
เมื่อกี้เห็นไข่ดาวผมไปกินข้าวแถวไทยรัฐนี่แหละ
แล้วผมสั่งว่าสุกๆใส่ไม้ยมกแม่ค้าถามคนไหนสั่ง
ผมครับเขาก็อะจัดให้ สักพักมาโอ้โหไข่ดาวนี่กรอบเกลียวเลยจ้ะไหม้มาเลย เ ตือนว่าถ้าสั่งไข่ดาวอย่าใส่ไม้ยมกอ่า ใช่ สุกสุกสุกสุก ทำไมจะสุกเกินไปนะครับอะ เดี๋ยวพามาดูเรื่องคลายเครียดมาดีกว่าหิวกันแล้วอะ โอ้ โห เอาแค่ไข่ดาวสุกก็พอ เพราะอ๋อ ค่ะ

ของใครก็ห่วง ใช่ไหมฮะ ใช่ เอ้ยอย่านะ
ไม่ได้นะถอดออกมาได้เหรอ

เล่นกันเล่นกันแต่ตอนเด็กๆผมก็เข้าใจว่ามันเอาออกได้นะ เฮ้ยจริง

ตายแล้ว เข้าใจที่ไหนมา ทุกวันนี้ ทุกวันนี้เข้าใจใหม่
ตอนนี้คุณ เข้าใจยัง อ๋อมันตอน นี้เข้าใจแล้วว่ามันอยู่ถาวร ครับ
ไม่ต้องแปลกใจหรอกชนะก็เหมือนกัน
ขอขอบคุณผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้ด้วยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมมีคนถามดิฉันมาว่าพี่ดาวจะพาเราไปเที่ยวไหน
คุณสุภาษาราจะพาเราไปเที่ยวค่ะ

สนุกสนานแค่ไหนกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อ่ากลับมาสนุกสนานกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ

กัดสะบัดข่าวของเรานี่เสริมทัพมากันสี่คนนะ

แต่ว่าจะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ
วันไหนพี่จูด้งไปสะบัดทั่วไทย

ซึ่งวันนี้พี่ดาวเนี่ยนะคะได้ฝากเรื่องราวชุมชนต้องแชร์

นะคะบอกเลยว่าวันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้ว
แล้วคุณจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ติดตามพี่ดาวสุภาษาราไปได้เลยในช่วง

คุณผู้ชมคะวันนี้ดาวยังคงอยู่ในชุมชนบ้านบาดกรุงเทพ
เรื่องราวเยอะแยะมากมายออกไปไหนไม่ได้จริงๆ
เพราะชุมชนนี้คือชุมชนหนึ่งเดียวในไทย

ว่าจะพาไปดูอุปกรณ์ทำบาดโบราณ
ที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปี

ไปทำความรู้จักกันเลยว่าอุปกรณ์ที่ว่านี้คืออะไร

มีอายุกว่า สองร้อย ปี
ในประเทศไทยมีแค่สามตัว

ตอนนี้ไม่ได้นำมาใช้งานแล้ว
ก็จะเอามาไว้เก็บเอาไว้บูชา

ตัวนี้ก็เหมือนกับพัดลม

ถูกต้องตัวพัดลมตัวเร่งไฟ คุณผู้ชมคะความโบราณของ
ชุมชนโบราณแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ครูช่างฮิรันจะพาดาว
และคุณผู้ชมไปรู้จักกับความโบราณที่ชาวบ้านที่นี่
เขาให้ความเคารพนับถือ

สิ่งนี้มีความเก่าแก่นับร้อยร้อยปีค่ะ

ครูบอกว่าต้องมาที่นี่เลยค่ะ

จุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านบาทเคารพบูชาอายุเท่าไหร่แล้วคะ?
ปู่เนี่ยก็มีอายุประมาณร้อยกว่าปี
ครับซึ่งคนบ้านบากก็เคารพบูชาตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายายเรา
พอมีงานไหว้ครูพ่อปู่ของเดือนเมษาทุกปี

และหนึ่งครั้งโดยมีหมูเห็ดเป็ดไก่บายสี
ก็ไหว้กันมาร้อยกว่าปีแล้ว
เป็นจุดรวมใจเป็นจุดที่เคารพสัทธาเนาะ
ใช่เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านบาก

เฮ้ยช่างเป็นวันที่สุดคุ้มของดาวเลยค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งวันกับชุมชนบ้านบาท
ดาวได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์วิถีชีวิตและอาชีพของคนที่นี่
บอกได้คำเดียวสมแล้วกับความเป็นที่หนึ่งของไทยและของโลก

ว่าทำไมครูถึงต้องอุ้มบาทมาด้วย
ครูแอบกระซิบออกมาค่ะบอกว่าถ้าบาทดีๆเนี่ย
เสียงเคาะไปเนี่ยจะกังวานใสเหมือนระคังเลย
ครูครูโชว์ให้หนูฟังหน่อยค่ะ
โอ้โห เสียงเหมือนคนเคาะระฆังเหมือนอยู่บนหอระฆังเลยค่ะครู
คุณผู้ชมคะบาทนี้อายุ
คุณผู้ชมคนไหนสนใจมาดูวิถีการทำบัตร
ของชุมชนบ้านบาดเหมือนดาว

เดินทางมาตามถนนบำรุงเมืองมุ่งหน้าถนนพระรามหนึ่ง
พอเจอแยกเมนปูนถึงแล้วค่ะ
เพราะว่าจุดนี้อยู่ตรงหัวมุมแยกเมนปูนพอดิบพอดี

เริ่มต้นจากท่าเรือผ่านฟ้ามาตามถนนบริพัตร
เลยวัดสะเกดนิดเดียวถึงแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดาวพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่
ชุมชนบ้านบาดเต็มอิ่มมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการดูวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในบ้านบาท
แหมเขาตีกันโป้งทั้งวันเลยนะคะ
นอกจากนี้ได้เรียนรู้ แปด ขั้นตอนของการทำบาตร
แบบทำมือโบราณดั้งเดิม สองร้อย ปี เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนแต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ได้เห็นบาททำมือแบบนี้แล้วเนี่ยดีจริงๆนะ มีโอกาสถ้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้ไปดูอย่าง ใช่
เดียวซื้อมาเพื่อเอาไปทำบุญก็ดีนะ อ่าดีเลยค่ะเดี๋ยวรอติดตามกับพี่ดาวว่าจะพาเราไปเที่ยวชุมชนไหนอีก

มาร่วมสนุกกันนะครับเชียร์บอลให้มันเฮลั่น
รับโชคยุคนี้สมัยนี้แล้วอะ

เพราะสมัยก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมเรายังส่งปรายศนียบัตรกันอยู่ถูกไหม

แต่ถ้าคุณยังถนัดแบบเก่ายังอยากจะเขียนด้วยลายมือของคุณผู้ชมเอง

ก็ไปซื้อปรายศนียบัตรแล้วก็ส่งกันมานะครับ
ระยะเวลาในการร่วมสนุก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น
รักใครชอบใครชอบทีมชาติไหนก็ไปเชียร์กันแบบนั้นเลยครับ
เลยนะคะว่าส่งเยอะก็มีสิทธิ์เยอะเพราะว่ามูลค่ารางวัลเนี่ยสิบห้าล้านบาท

อาเจนตาย ถึงแม้เมื่อวานจะตายไปแล้วแต่ผมหวังว่าอาเจนตายของผมจะฟื้นคืนชีพ

โหวตเยอะแล้วกันนะคะแต่คุณหมดสิทธิ์นะจ๊ะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยพระเพิ่งจะบวชใหม่
ดันมาเจอกับเพื่อนที่อยากจะมาทำบุญ แล้วจะทำการส่งส่วนบุญนั้นยังไง

เดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
การบวชเป็นพระเนี่ยก็ถือว่าได้บุญถูกไหม

แต่พระใหม่เนี่ยมีความลำบากผมก็เคยบวชพระใหม่จะมีความลำบากอยู่อย่างหนึ่งคือ

แล้วก็มีคนชอบเหลือเกินชอบมาใส่บาทกับพระใหม่

ปัญหาเกิดเพื่อนมาใส่บาทให้ด้วย

ซิว่าจะให้พรถูกไหมครับ
โยม น่าจะให้
อน

เนี่ยผิดก็บอกว่าผิด

ผักกาด underscore mini ครับ
ขอบคุณโปรโมชั่นดีจากอามาโดด้วยค่ะ
ใช่ครับลากันไปด้วยคลิปหนูน้อยตัวตึงครับ

ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ อะไรอะ มันกินยังไง กินกับอะไร
สงสัยหนูก็สงสัย ทำจากอะไร ทำจากเนื้อปลา เรียกว่าอะไร
บ้านผมเรียกว่า สมารอแดง สมารอแดง สมารอแดงสมารอแดงสมารอแดงสมารอแดงสมารอแดง สมารอแดง สมารอแดง
สมรเด็ก ทำจากอะไร ทำจากเนื้อปลา
แล้วกินยังไงอะ กินกับอะไรอะ
พี่ก็สงสัย หนูก็สงสัย

การติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์